อีกหนึ่งเรื่องตอนนี้ที่ต้องคือยังคงมีอยู่ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเกณฑ์ทหาร
หลายพื้นที่ยังคงเกณฑ์ทหารอยู่นะคะแล้วทำให้บางคนเขาก็มองว่าการเกณฑ์ทหารมันต้องรวมกลุ่มกันเกินห้าสิบแน่นอนอยู่แล้ว

เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารที่มาดำเนินการเกณฑ์ทหารให้รวมถึงชายไทยทั้งหลายที่เข้าเกณฑ์การเกณฑ์ทหาร

ต้องรวมตัวกันเยอะเลยค่ะมากกว่าห้าสิบคนแน่นอนนะคะทำให้โลกโซเชียลมีเดียถามหาว่า
ถ้ามีคนติดโควิดสิบเก้าจากการเกณฑ์ทหารใครจะรับผิดชอบ

เอานี่คือคลิปนะคะบรรยากาศช่วงที่ไปคัดเลือกการเกณฑ์ทหารเนี่ยนะคะ
บอกว่าเอามาจากลูกเพจทางบ้านก็ส่งมาให้
ทหารก็ต้องคัดโควิดก็ต้องป้องกัน
ไงก็ขอให้ปลอดภัยมีมาตรการเข้มข้นในการตรวจคัดเกณฑ์ทหารละกันนะ
ขอร้องเรียนค่ะตามประกาศพรกรฉุกเฉินโรคระบาด
ห้ามชุมนุมกันเกินห้าสิบคนสำหรับพื้นที่สีแดง
ซึ่งภาพที่เห็นนี้คลิปที่เห็นนี้มาจากจังหวัดนครราชศรีมา
นครราชศรีมาก็เป็นพื้นที่สีแดงนะ
แต่ศาสดียังคงให้ไปเกณฑ์ทหารกันอยู่เลย
เกิดเป็นคลัสเตอร์อีกรอบจะทำยังไงคะเนี่ย
ใครจะรับผิดชอบนี่คือข้อร้องเรียนที่ปรากฏขึ้นมาในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าเอ๊ะหรือว่ารัฐจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะ
ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคนไปนะคะ
บางคนก็บอกว่าควรหยุดรอไว้ก่อน
พอโรคเบาค่อยทำใหม่ก็ได้เดี๋ยวมันจะแพร่ระบาดเกิดขึ้นอีกแล้ว

ไลน์คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะคะสำหรับประเด็นนี้นะคะ
ส่วนประเด็นต่อไปแสดงความคิดเห็นได้เช่นเดียวกันค่ะ
ตอนนี้โรงพยาบาลสนามเกิดขึ้นหลายพื้นที่
แล้วโรงพยาบาลสนามเขาก็อนุญาตนะ
อนุญาตให้ญาติที่ติดต่อผู้ป่วยที่อยู่ข้างในได้
สอบถามซิเขาอยากทานอะไรเอาอาหารมาส่ง
แต่ตอนนี้เขาบอกขอร้องหน่อยมีเรื่องขอร้องไหนก็ให้ทำละ
โรงพยาบาลสนามที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ถึงขั้นจะต้องขอร้องเรื่องนี้คุณผู้ชมอ่านเลยนะ
งดรับของเยี่ยมประเภทส้มตำ
อ่า คุณอ่านตามเขาสิอ่านตามเขาด้วยเอาเร็ว
งดรับของเยี่ยมประเภทตำส้มและของมีกลิ่นทุกชนิด
เพราะมันสาบตึ้งในห้องแอร์
ลักษณะเป็นการอู้ประสาทเหนือนอก

สาบตึ้งอะคือคำว่าตึ้งนี่คือเหม็นแบบ

งดนำอาหารที่มีกลิ่นฉุนมาส่งผู้ป่วย
ไม่ว่าจะเป็นส้มตำปูปลาร้าและทุเรียน

ห้องมันเป็นห้องปรับอากาศขนาดใหญ่
มีผู้ติดเชื้ออยู่รวมกันประมาณสองร้อยคนนะคะ

มีคนเคยส่งส้มตำปูปลาร้ามาให้ผู้ป่วย
เขาบอกเหม็นคละคลุ้งไปหมดเลย

เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องตรวจเข้มนะ
สิ่งของอันตรายสิ่งของผิดกฎหมาย
เครื่องดื่มแอลกอฮอลรวมทั้งอุปกรณ์การเล่นการพนันที่

ห้ามเข้าเอามาในโรงพยาบาลสนามอย่างเด็ดขาด

ก็ต้องนำสุนัขดมกลิ่นสองตัวเข้ามาปฏิบัติหน้าที่
น้องสองตัวนี้ชื่อว่าน้องบ๊อบ

ส่วนน้องพิมส่วนตัวสีดำตัวนี้นะคะ
สนับสนุนภารกิจที่จุดรับฝากของค่ะ